นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะคะติดตามข่าวสารเข้มข้นกับข่าวเช้าหัวเขียวกันต่อ
นะคะแล้วก็ต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรค่ะ ครับ
ขึงลวดไฟฟ้าดักโจรเด็กสิบสามปีถูกช็อตดับ
แม่จะดักโจรคนที่โดนดันเป็นเด็กนะ
คืออดีตผู้ใหญ่บ้านเนี่ยท่านบอกว่าจากเลี้ยงนะฮะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไรเนี่ย
เป็นร้อยตัวเหลือสิบตัว
ไม่ไหวแล้วขโมยมาเยอะเหลือเกินก็ตัดสินใจขึงลวดไฟฟ้าเลยครับ
ท่านไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอก
คือเบามาก ไม่ได้ใส่ถุงมือ มือมันโดนไฟ นี่เป็นคลิปตอนที่หน่วยกู้ชีพช่วยเหลือเด็กชายกล้วยเป็นนามสมมุตินะครับ

น้องนอนหมดสติอยู่บนถนนครับมือข้างซ้ายเนี่ยคล้ายถูกไฟไหม้
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ายังมีชีพจร
ก็ช่วยเหลือปั๊มหัวใจครับแล้วก็นำส่ง โรงพยาบาลพรมบุรีอย่างเร่งด่วน
แต่ว่าน้องเสียชีวิตนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วย
คือหมอบอกว่าหมอพยายามยื้อเต็มที่แล้วนะฮะแต่ไม่สำเร็จ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่หมู่ห้าตะบนโรงช้างอำเภอพรมบุรี
จังหวัดสิงห์บุรี จากการสอบถามชาวบ้านเล่าบอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นสวนมะลิของนายโสพลงามขำ
อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้หมอดินอาสาพัฒนาประจำตำบล
เลี้ยงเป็ดไก่ห่านเลี้ยงเป็นหลายร้อยตัวนะคุณผู้ชมนี่คือเส้นลวดฮะ
ที่ขึงเอาไว้นี่เดี๋ยวกลัวจะมองไม่เห็นเราเอาไฟส่องแล้วก็เอาลูกศรแดงชี้ให้ด้วย
นำสายตาท่านว่าลวดมันอยู่แบบนี้นี่ฮะเราทำผังให้ดูด้วย
มันเป็นยังไงนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมบอก
เขาเลี้ยงหลายร้อยตัวเลยเป็ดไก่หาน ก็เลยเอาเส้นลวดเนี่ยมาขึงไว้รอบสวน
แล้วปล่อยกลางคืนปล่อยกระแสไฟฟ้าตามเส้นลวดเพื่อป้องกันขโมยที่จะมาขโมยเป็ดขโมยไก่
ก่อนเกิดเหตุเด็กชายกล้วยเนี่ยกับเพื่อนอีกสองคนนะครับ
คือเดินเข้ามาในแนวรั้วของสวนมะลิที่มีลวดไฟฟ้าขึงอยู่นี่ฮะ
นี่เรามีภาพจำลองเหตุการณ์น้องน้องมากันสามคน คาดว่าเด็กชายกล้วยเนี่ยเอามือไปจับรั้ว
แล้วถูกไฟช็อตครับเนี่ยฮะช็อตแล้วนะครับแล้วหมดสติล้มลง
เพื่อนอีกสองคนช่วยกันก่อนช่วยกันลากร่างของเด็กชายกล้วยออกมาจากสวน
แล้วตะโกนขอความช่วยเหลือพอเห็นจะมีคนมาช่วยปั๊บสองคนวิ่งหนีไปก่อนครับ
ขณะที่ชาวบ้านก็ออกมาดูเห็นเด็กนอนอยู่กลางถนนถูกไฟช็อตได้รับบาดเจ็บสาหัสซะแล้ว
นายโสพลเจ้าของเล้าเป็ดเนี่ยนะเขาเล่าบอกว่าไอ้ล้าวเป็ดเนี่ย
ไม่ได้เลี้ยงเป็ดอย่างเดียวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านนะครับ
หลายร้อยตัวหายจนเหลือหลักสิบตัวเขาบอกไม่ไหวแล้วไม่ ไหวอืม
ก็เลยขึงลวดไฟฟ้าเลยป้องกันขโมยไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายกับเด็ก
ยอมรับว่าไม่คุ้นหน้าเด็กพวกนี้เลย
เหตุการณ์นี้ตำรวจจะติดตามเพื่อนอีกสองคนของเด็กมาสอบปากคำนะครับ
แล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานและสอบปากคำคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด

ว่าการกระทำนี้มันเข้าข่ายกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ถึงแก่ความตายหรือไม่ครับ

นี่แหละฮะฉะนั้นเตือนเอาไว้เลย
คือท่านจะรักษาทรัพย์สินของท่านนะครับ
ก็ควรจะต้อง
มันทำได้ไหมผมไม่รู้ในทางเทคนิค
ใช้ไฟให้กระแสไฟฟ้ามันมันไม่ต้องสูงขนาดแบบ
เป็นไฟบ้านอะ อืมไม่ไม่ถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์ใช่ไหมคะ
ให้พอแบบตึ๊ดแล้วพอรู้สึกอะ
แต่สมมุติโจรมาอย่างนี้โดนปึ๊ดไป
ไฟไม่แรงมากมันก็อาจจะหาทางอ้อมไปหลบ
หรืออะไรอย่างนี้ ไอ้ครั้งแรกมันก็อาจจะกลัวไง
พอแตะแล้วไม่ตายมันก็ย่ามใจอีก
ครับ โอ้ ยากเลย แต่ไงก็ หาวิธีอื่นนะครับนะฮะ ถ้าตรงนั้นเป็นที่ที่ ค่ะ
มันน่าจะมีคนสัญจรผ่านไปมา